ดีใจ แม่อยู่มานานแล้ว
อายุเท่าไหร่ พัน
ปีนะลูกเอ้ย คนไม้กูเปล่า บอกว่า เลี้ยงไป
อันหนึ่งนู้นอีกอันหนึ่ง ให้จิกนะ
ให้ ถ้าให้แล้วก็แม่จะให้ถูกเหมือนกัน ให้ให้จริง
แต่คุณน้องกำลังไปขอบคุณ
รู้สึกว่าทุกที่นี่มันดูเป็นข้าว
สวยเนาะ

แม่ตอแม่ไหนแม่ไหน
มาสัมภาษณ์แท้ มาสัม
จริงๆ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง
ก็คนบ้าน
น้องเขาบ้างไม่รู้ น้องที่นอน
แม่เชิญ แม่เชิญนะแม่
อะไรก็ถามดิจ๊ะให้นั่งเหรอจ๊ะ ให้นั่งเลย ช่วยกันหน่อยสิจ๊ะ
ไป

องค์หนึ่ง สายทอง องค์สองสายเงินลูก
แต่สายเงินเขาให้แม่ขึ้นก่อนนะลูกนะ ที่
ไม่ได้เป็นสาวอย่างที่พวกเจ้าคิดกันนะลูกนะ
แม่เท่าลูกแม่เท่า
ผมสั้นหรือผมยาว ผมสั้นใช่ป่ะที่เจอ
ใช่ไหม ก็แล้วกันลูกเอ้ย
แล้วไปแกล้งผมทำไมวันนั้นอะทั้งสองรอบ
ไอ้หนูน้ำอะ แม่

ง